งานแม่พึ่งนี่บรรยากาศเราเป็นงานวงงานวัด

มันคึกคืนคึกคักมากคุณผู้ชมนะคะ
เมื่อวานเป็นงานคอนเสิร์ตคืนที่๓
บอกเลยนะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
กับงานลำลึก๓๑ปีการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
บอกเลยครับข้างด้วยศิลปินตลกที่แบบ
แล้วก็ลูกทุ่งที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะ

มีศิลปินลูกทุ่งทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าตบเท้าขึ้นเวทีค่ะ

เออเอยเอยเอย โอ้

พี่เกษมคมสรรนะคะพี่น้องเรรายไลฟ์สดนะคะ

ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือคนนี้เลย

มาเป็นปีแรกพี่เท่ง
พี่เท้งเถิดเทิงของเรามานะคะ

ใจอยากมาทุกปีเลยแต่ว่าติดงานค่ะ
และปีนี้ก็ถือว่าดีมากได้มาร้องเพลง

คนรักแม่พึ่งแบบภาพที่เห็นนี้แหละค่ะ
สมมติพี่เขายังรับรู้ได้นะ

ตอนนี้ถึงแม้เขาเป็นนางฟ้าแล้วก็ช่าง
แต่เขายังเก็บเกี่ยวความชื่นใจอย่างนี้

อย่างพี่ทศพลค่ะเดินมาอีกหนึ่งปี

ที่ได้กลับมาร้องเพลงที่งานแม่พึ่งอีกครั้ง
บรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเคยค่ะ
ถึงแม้จะผ่านมาถึง สามสิบ ปีแล้วนะคะ

รักแม่พึ่งแบบเหนียวแน่นเหลือเกินค่ะ ใช่
ฟังเสียงหน่อยค่ะ

ทั้งการปฏิบัติตัวทั้งการร้องนะ

ในการเอื้อนเสียงอะไรก็ตามเนี่ยมัน

แล้วมันกล้องอยู่ในหัวใจ

บรรยากาศมันคึกคักอยากไปมากบ้าง

จากไปของพี่พึ่งแม่พึ่งของเราเนี่ยค่ะ

ที่วัดทัพกระดานค่ะยังคงจัดอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะ ยาวเลยนะ
ก็สามารถเดินทางไปร่วมงานกันได้ในแต่ละวัน
ก็จะมีศิลปินสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาโชว์กันแบบคับข้างแน่นอน ค่ะ
อย่างคืนนี้คุณผู้ชมแกมมี่โกทั้งค่ายเลย
คือใหญ่มากคือแบบเป็นงานแบบมหรสบประจำปีของจังหวัดสุพรรณบุรีเลย
นักร้องคนไหนเนี่ยเขาถือเลิกงามยามดีเลยนะ
คนที่เข้ามาในวงการใหม่หรือว่ามีผลงานนั้นแล้ว
ต้องไปร้องเพลงที่งานแม่พึ่ง
ถือเป็นการเสริมสิริมงคลให้ตัวเองดังยิ่งขึ้น
แล้วไม่ได้ค่าตัวนะเขาไปกันด้วยความสมัครใจ

สุดยอดนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ยังคงคิดถึงแม่พึ่งอยู่ตลอดเวลาเลย

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ